ไปช่วยกันลุ้นหน่อยนะคะที่นครศรีธรรมราชมีสาวท้องแก่คนหนึ่งกำลังจะไปโรงพยาบาลนั่นแหละ

คลอดอยู่บนรถอยู่แล้วนะคะ
สุดท้ายกู้ภัยนี่แหละค่ะต้องทำได้ทุกอย่างจริงนะ
กู้ภัยใต้เต็กตึงเมืองคอนค่ะก็ต้องมาช่วยทำคลอดนะคะ
เป็นหญิงท้องแก่ใกล้คลอดที่สามีเนี่ยกำลังขับรถกำลังจะพาไปส่งโรงพยาบาล

น้ำเดินอย่างเดียวไม่ว่าศีรษะทารกโผล่ออกมาแล้ว
สองคนสองผัวเมียเนี่ยอยู่บนรถเก่งยี่ห้อฮอนด้าแจ๊ส
สีบรอนเงินทะเบียนกไก่ชชิงเก้าสามสี่แปดนครศรีธรรมราช
บริเวณปากซอยห้าหลังวัดชะเมาตำบลท่าวังอำเภอเมืองนครศรีธรรมราชนะคะ
เจ้าหน้าที่ก็รีบนำเครื่องมือช่วยทำคลอดทารกบนรถมา
หลายคนที่อยู่ในเหตุการณ์ก็ลุ้นระทึกกันนะคะ
สามีเนี่ยโอ้โหลุ้นยิ่งกว่าใครเลย
ชาวบ้านก็พยายามส่งเสียงเชียร์ช่วยเหลือกัน
จนสุดท้ายทำคลอดสำเร็จค่ะ ทารกคลอดออกมาแข็งแรงสมบูรณ์เป็นเพศหญิงนะคะ หลังคลอดก็รีบนำตัวทา
แม่ส่งโรงพยาบาลมหาราชนครศรีธรรมราช ที่ต้องบอกว่าเขาทะเบียนอะไร อยู่บริเวณปากซอยไหน
เพราะว่าชาวบ้านให้ความสนใจเป็นอย่างมาก
สนใจเรื่องคลอดบนรถบนท้องถนนก็เรื่องหนึ่ง
แต่เรื่องตัวเลขสนใจยิ่งกว่า
โทรศัพท์ตรวจสอบป้ายทะเบียนรถกันให้วุ่นเลย

อะไรอย่างนี้แล้วทะเบียนรถพี่เนี่ยเบอร์อะไร
เห็นไหมล่ะนี่ไงนี่ไงนี่ไง นี่นี่อะไรเนี่ย เอาก็ เอาทุกเลขเอาทุกเลข มันยังอีกตั้งหลายวันไม่ใช่เหรอ
ต้องเก็บไว้ก่อนเออเดี๋ยวปัญหาไม่ทัน

เดี๋ยวมันจะมีอะไรเข้ามาแทรกระหว่างทางเดี๋ยวลืม